ไปดูอีกหนึ่งเรื่องนะบอกเลยว่าเป็นความสัมพันธ์พี่น้อง
เป็นพี่เป็นน้องกันก็ต้องรู้จักแบ่งปันถูกไหม
อย่างเช่นคู่พี่น้องคู่นี้ครับ
เร็วพี่ขอกินคำหนึ่งสิ ได้

เร็วแม่ขอกินคำหนึ่ง
เขารักกันขนาดนี้
ลีโอพี่ขอกินคำหนึ่ง

กินแล้ว พี่กินคำเดียวเอง

เห็ดไหม อุ้ยน่ารักจังเลยอะ ให้
นี่ไงความมีน้ำใจของพี่น้อง

แม้ว่าจะโดนพี่ชายแกล้งก็ตาม

เพราะว่าแบบว่าเด็กบางวัยจะอยู่ในช่วงที่กำลังห่วงของเลย
แต่น้องคนนี้น่ารักมากเลยนะคะ